ท่านผู้ชมครับดูความเคลื่อนไหวเรื่องการเมืองในช่วงเวลานี้หน่อย
นะสิ่งที่พูดถึงกันเยอะก็คือเรื่องวาระดำรงตำแหน่งนายรัฐมนตรีเนี่ย
แปดปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยตกลงเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันไหน
จะครบแปดปีหรือยังล่าสุดวันนี้พรรคฝ่ายค้านนะครับ
นำโดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยหัวหน้าพรรคฝ่ายค้าน
ไปยื่นหนังสือต่อคุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
เพื่อยื่นเรื่องขอให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยวาระการดำรงตำแหน่ง แปด ปี
ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายรัฐมนตรีคนปัจจุบัน
นายแพทย์ชนละนานบอกว่าสสฝ่ายค้านเข้าชื่อกันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับ
เพื่อขอให้ประธานสภาผู้แทนราษดร ส่งเรื่องไปให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัย
ความเป็นนายมนตรีของพลเอกประยุทธ์สิ้นสุดลงเพราะดำรงตำแหน่งนายมนตรี
รวมเวลาเกินกว่า แปด ปี ตามที่รัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดเอาไว้หรือไม่
โดยพลเอกประยุทธ์ดำรงตำแหน่งนายมนตรีตั้งแต่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม
และต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งเจตนารมณ์ของการจำกัดระยะเวลา
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวรรคสี่ของรัฐธรรมนูญเนี่ย
กำหนดว่านายกจะดำรงตำแหน่งรวมกันแล้วเกินแปดปีไม่ได้
ไม่ว่าจะติดต่อกันหรือไม่ แต่ไม่นับรวมระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป
หลังพ้นตำแหน่งเพราะฉะนั้นฝ่ายค้านก็เลยอยากให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัย
ว่าตกลงแล้วเนี่ยถ้านับตั้งแต่เป็นนายกหลังจากรัฐประหาร ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองห้า
มาจนถึงปัจจุบันปีสองห้าหกห้าจะยี่สิบสี่สิงหาคมจะครบแปดปีแล้ว
ตกลงแล้วนับตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหม หรือนับตั้งแต่ตอนที่รัฐธรรมนูญ
ฉบับปีหกศูนย์ มีผลบังคับใช้ หรือนับตั้งแต่ตอนที่พลเอกประยุทธ์
เป็นนายกหลังการเลือกตั้งเมื่อปีหกสองตกลงจะนับตอนไหนกันแน่
เดี๋ยวลองฟังเสียงของ คุณชลน่านศรีแก้วหน่อยนะครับ
นายแพทย์ชลนานหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
ศาลย่อมมีสิทธิ์นะครับใช้ดุลพินิจท่านพิจารณาข้อกฎหมายเป็นหลักนะครับ
เพราะเรายื่นร้องเนี่ยเรายื่นร้องให้พิจารณาข้อกฎหมาย
แต่เรามีเหตุผลข้อที่จริงประกอบด้วย
เรามีเจตนารมณ์ และจุดมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญประกอบด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ท่านจะไปพินาว่ามันมีผลย้อนหลังหรือไม่อย่างไรเนี่ย
นั่นเป็นหลักเป็นข้อกฎหมาย

เจตนารมณ์ของรำนูลเขียนไว้ชัดก็คือว่า
อยู่ยาวผูกขาดอำนาจ

ผมเชื่อว่าสารลำนูนหยิบเข้ามาดู

เกิดกระแสต่อต้านขัดแย้ง
แล้วทำให้บ้านเมืองเราไปไม่ได้เนี่ยนะครับ
มันก็เป็นเหตุผลหนึ่งนะครับในข้อเท็จจริงที่จะ

กรณีลุงป้อมจะรักษาการได้มีกรณี
ที่สารสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก่อนจะมีคำวินิจฉัยครับ
สั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่
ก่อนมีคำวินิจฉัยช่วงนี้ครับเป็นช่วงที่
รองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมาย
ที่เขาเลือกไว้นะคือคนที่หนึ่งนะครับ

การเข้าชื่อเพื่อส่งเรื่องให้ประธานสภา
ต้องมีสมาชิกก็คือสส
ไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด คนก็คือหนึ่งในสิบของสมาชิกที่มีอยู่

ถ้าครบถ้วนก็จะส่งเรื่องไปยังสารมนุนได้ทันทีนะ
เพราะว่าที่เขาลงชื่อกันมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนนะครับ
ค่ะ คือก็มีนักกฎหมายออกมาวิเคราะห์กันหลายท่านนะคะ

ก็พยายามจะวิเคราะห์ว่าจะสามารถออกไปทางไหนได้บ้าง

ในวัญชัยสอนสิริค่ะสมาชิกวุฒิสภา
คือบอกว่าในฐานะทนายความนะคะ
ประเมินทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ไม่รอด
เพราะสารต้องตัดสินอย่างรัฐกลุ่มรอบครอบยืนอยู่บนพื้นฐาน
เหมือนคดีซุกหุ้นของอดีตนายกทักษิณชินวัตร

โดยอาจารย์วันชัยมองว่าแค่มาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ระบุว่านายกรัฐมนตรีจะอยู่เกินแปดปีไม่ได้
แต่ดันมีมาตราสองร้อยหกสิบสี่ที่เขียนล็อกมัตราสั่งเอาไว้ด้วย
ให้คณะรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งก่อนหน้านี้
ถือเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูลด้วย
ยิ่งกว่าชัดว่ายังไงก็ต้องหมดวาระ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้
เพราะบางคนบอกว่าเอาก็รัฐมนุนเขาประกาศใช้ปีหกศูนย์นี่

ขอรมอก่อนหน้านี้ก็ถือว่าให้ใช้ตามนี้ด้วย
มีล็อกใช้คำว่ามัตราสั่งล็อกเอาไว้เลยมัน
มันจะเบี่ยงหนีไปจากนี้ไม่ได้แล้ว
อันนี้ในมุมนักกฎหมายนะคะก็ตีความกฎหมายนะคะ
แล้วก็มั่นใจว่าคนที่เป็นถึงนายกรัฐมนตรี
ประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองออก
ช่วงนี้พลเอกประยุทธ์ก็เลยเก็บอาการสงบนิ่งให้ได้มากที่สุด
แต่ลึกในใจอาจจะถึงขั้นนอนไม่หลับหรือเปล่าแต่ไม่แสดง
ออกให้คนภายนอกเห็นหรือเปล่าแต่เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยนะคะ
ถ้าเจ้าตัวตัดสินใจผิดพลาด เดินเข้าไปในศาลแล้วถูกตัดสินว่าหลุดจากตำแหน่งนายก
ทุกอย่างมันจบเลยค่ะ อาจารย์วันชัยแนะแบบนี้ อืม
แนะให้พลเอกประยุทธ์ ตัดสินใจยุบสภาไปเลย ยุบสภา
เพื่อทำหน้าที่นายกรักษาการไงก็รักษาการต่อไปอีกจนกว่าจะมีการเลือกตั้งไง
อืม แล้วแนะอีกมุมหนึ่งไปกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้จิตใจสงบไหมล่ะ
เดี๋ยวฟังเสียงนะคะ การยุบสภาเนี่ย
ถ้าเราประเมินแล้วไม่รอดเนี่ยการยุบสภาคือการ ประคองอำนาจ
และการเป็นการปลอดภัยที่สุดของนายกรัฐมนตรี ในสถานการณ์ที่เหลืออีก สี่ ห้า หก วันเหล่านี้
มันก็ต้องเนื้อเต้นเส้นกระตุกหัวใจสั่นเป็นธรรมดานะเราจะบอกว่าเฮ้ย
ไม่รู้สึกรู้สาอะไร การที่ไม่รู้สึกรู้สานั้น นั่นแปลว่าท่านต้องมั่นใจแล้วว่าเฮ้ย
เรารอดซึ่งจะรู้ด้วยยานวิถีใดผมไม่รู้ แต่ผมว่าถ้าเป็นเรื่องปกติปกติของทุกคนที่ยังไม่แน่ใจเนี่ย
ทุกคนจะต้องตุ้มตุ้มต่อมต่อมเนื้อเต้นเส้นกระตุกทั้งนั้น ผมคิดว่าถ้าไปแล้วเนี่ย
ใครที่กำลังมีอาการไม่สบายใจเนี่ย จะดับทุกข์ สมุทัยนิโรธมรรคได้เป็นอย่างดี
ก็เลยอ้างหลักอริยสัจสี่ที่ท่านนายกพูด ทุกสมุทัยนิโรธมรรค อ่า ครับ
แต่ก็มีหลายคนที่บอกว่าไม่ได้จะยุบสภาได้ยังไง อืม
ไม่อยากให้ยุบสภาพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยบอกว่าไม่เชียร์ให้ยุบสภานะคะ
แต่อยากจะบอกว่าถ้าผมเป็นพลเอกประยุทธ์ ลาออกดีกว่า ลาออก
ลาออกให้สภาสรรหานายกคนใหม่ไปเลย การไม่ประกาศลาออกมันสร้างปัญหามันสับสน
ประเทศชาติสับสนประชาชนสับสนก็พูดอยู่เสมอว่าอยากให้ทุกคนปฏิบัติตามกฎหมาย
แต่ทำไมตัวเองอยู่เหนือกฎหมายซะเองอะค่ะ ภาษาไทยมันอ่านไม่ออกกันหรือไง นะครับ มันง่ายๆนะครับ
ก็มันครบแล้วเป็นนายกมาแปดปีนะครับแล้วกฎหมายเขาก็บอกการเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ ก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะใช้บังคับเนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ด้วย มันก็คือรวมกันนะฮะ แล้วก็ใช้เหตุผลอื่นๆอีกเยอะแยะนะ มันมันชัดเจน
พวกชอบตะแบงนะฮะที่หวังจะได้ผลประโยชน์นะ
ผมถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์นะ วันนี้ผมประกาศลาออกแล้ว
สรรหาเอาสิ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ มาตราสองร้อย ห้าสิบสอง
มั่งวรรคสองสรรหาคนนอกมานะครับ
อย่ามาสรรหาผมนะจะเป็นให้ดู อืม ในแพทย์ชลน่านค่ะ ครับ
ก็บอกว่าถ้านายกจะชิงยุบสภาเนี่ยมันก็ได้แหละ
แต่เหตุผลในการยุบสภามันเกิดความขัดแย้งนะอืม
เป็นความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับสภาที่ไม่ได้มีความผิดอะไร
ถ้ายุบก่อน ยี่สิบสาม สิงหาคม ความหมายที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ
ยังไม่มีกฎหมายเลือกตั้ง ก็จะเข้าสู่ศูนยากาศอืม
แล้วยังไงคะนายกก็จะอยู่ยาวมันจะไปยิ่งเสริมแรงต้านของประชาชน
มันจะยิ่งมีความขัดแย้งเกิดขึ้นในสังคม ครับ
เชื่อว่านายกน่าจะไม่กล้ายุบสภา อืม
และภาวนาว่าอย่ากล้าเลยอย่าทำเลยอย่ายุบสภาเลย
คือพักฝ่ายค้านบอกว่าถ้าจะยุบสภาในเหตุผลแห่งการยุบสภา
คือมันต้องมีความขัดแย้งระหว่างฝ่ายบริหารกับทางฝั่งของนิติบัญญัติเขา
แต่ถ้าจะยุบด้วยเหตุผลวาระแปดปีอย่างนี้มันจะยุบได้เหรอ
แล้วมันจะเป็นช่วงศูนยากาศพอดีแล้วมันจะยิ่งปัญหาหนักขึ้น
ก็กฎหมายเลือกตั้งก็ยังไม่เสร็จเลย
คือวาระของสภาชุดนี้เนี่ยจะหมดมีนาคมปีหกหกใช่ไหมฮะ
อาจารย์วัญชัยจุดพลุขึ้นมาบอกเอานายกถ้าไม่อยากไปเสี่ยงว่า
จะจบแค่ยี่สิบสี่สิงหานี้หรือเปล่าเนี่ยก็ยุบสภาไปเลย
อย่างน้อยก็รักษาการกว่าจะนู่นนี่นั่นอย่างน้อยก็ได้อีกห้าหกเดือนอะ
มีคนเสนอหนึ่งคือยุบสภาสองคือลาออกค่ะ
ได้ห้าหกเดือนนี้ก็โอ้โหก็พอๆกับนู่นเลยนะมีนาคมหกหกก็ใกล้ๆกันอยู่นะ
และประกอบกับวันนี้เนี่ยมีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ระเบียบ
ของคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่แจ้งมายังคอรมอ.
เกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติถ้าจะต้องมีการสิ้นสุด
ของอายุสภาหรือว่ายุบสภา
คนเลยยิ่งตั้งข้อสังเกตว่าทำไมเพิ่งมาประกาศเอาตอนนี้

ว่าต้องห้ามใช้แบบนั้นห้ามทำแบบนี้
แล้วข่าวยุบสภามันจะเป็นจริงหรือไม่เนี่ย
หลังเสร็จสิ้นประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนที่ทำเนียบนะครับ

เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าไปด้วยสีหน้าเรียบเฉย
บางคนก็บอกว่าเรียบเฉยเพราะ ไม่ได้หวั่นวิตก

เรียบเฉยทั้งขาไปขากลับคือนิ่งไม่ตอบเลยอะพี่อุ๋ย
แล้วแต่การตีความ อ่าแล้วก็มอบหมายให้โฆษกรัฐบาลนะครับ ค่ะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะมาตอบคำถามสื่อมวลชนแทน
สื่อก็ต้องถามแล้วว่าตกลงจะยุบสภาหรือเปล่า
เห็นสววัญชัยก็จุดพลุมาบอกยุบสภาสิ
เป็นทางออกที่น่าจะโอเคนะ
โศกรัฐบาลยืนยันนะครับว่านายกไม่มีแนวคิดยุบสภา
จะเดินหน้าทำงานให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ต่อไปในเวลาที่เหลืออยู่
ส่วนที่กรกตได้ประกาศออกมาเรื่องการใช้
ทรัพยากรและบุคลากรของรัฐ
กรณีอายุสภาสิ้นสุดหรือยุบสภาเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางการเมืองในตอนนี้เลย
ถ้าเราย้อนไปเนี่ยทางกกตก็มีการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งมาโดยตลอดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น
การเลือกตั้ง เมืองพัทยากทมต่างๆ
เขาก็มีความเขาเตรียมความพร้อมอยู่ทุกเวลาอยู่แล้ว
นะครับครับ แต่การที่ออกอากาศในช่วงนี้ใกล้กับสถานการณ์ที่ในเรื่องของปมนายกแปดปี แล้วก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่าจะมีการยุบสภา คงคงไม่ก็

กลับไปก็ยืนยันแล้วนะครับไม่มี
ท่านบอกแล้วว่าเวลาที่เหลืออยู่
ก็จะทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่
แล้วส่วนตัวผมว่าผมมองว่าวันนี้เนี่ยมันประเทศก็กำลังฟื้นตัวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจหรือโควิดก็คลี่คลายอยู่นะครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกดำเนินการในขณะนี้เนี่ยมัน

ไม่อยากจะให้ประเด็นในเรื่องของการเมืองเนี่ยมามาทำให้บรรยากาศของประเทศมัน มีปัญหานะครับ คือวันนี้เรื่องการเผยแพร่ระเบียบของกกตที่แจ้งมาเนี่ยนะฮะ อาจารย์วิษณุเครืองามรองรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายก็ออกมาชี้แจงนะ บอกว่าความจริงแล้วไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตอนนี้ว่านายกจะยุบสภาไม่ยุบสภาเรื่องแปดปีไม่แปดปี แต่เป็นเรื่องที่กกตเนี่ยต้องประกาศแจ้งมาให้ทราบ ค่ะ
อยู่แล้วเพื่อเตรียมการล่วงหน้าเนื่องจาก มีนาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังไงวาระของสภาก็จะสิ้นสุดอยู่แล้ว
ก็ต้องเป็นการแจ้งระเบียบเอาไว้ให้กับคอรมอลรับทราบเบื้องต้นก็เท่านั้นเอง
นี่อาจารย์วิศนุบอกว่าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันวันนี้มีการประชุมของคณะกรรมการการเลือกตั้งนะฮะ
ประธานกรกตนายอิทธิพลบุญประคองเรียกผอสำนักงานกรกตทั่วประเทศ
มาประชุมเตรียมความพร้อมในการจัดการเลือกตั้งที่ปากช่องโคราชนะฮะ
ซึ่งประธานกรกตบอกว่าก็เป็นการย้ำเรื่องกฎกติกา
เพราะยังไงซะสภาผู้แทนรัศดรจะครบวาระมีนาคม สองพันห้าร้อย
ก็ต้องเตรียมความพร้อมกันไว้เกี่ยวกับเรื่องของข้อกฎหมายต่าง
เพื่อไม่ให้เกิดความผิดพลาดเมื่อเวลามาถึง ค่ะ
การเมืองไทยช่วงเวลานี้นะครับ
ดูกันวันต่อวันจนกว่าจะถึงยี่สิบสี่สิงหาคม
เดี๋ยวเราก็จะมีการเมืองเข้มข้นให้คุณผู้ชมได้ติดตามแต่คุณผู้ชมมาดูความคืบหน้าค